ล่าสุดเนี่ยวันนี้คุณโก้ธีรศักดิ์บอกว่าเกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะ
มีเกิดขึ้นอีกแล้วแต่ว่าคราวนี้เพื่อนบ้านเนี่ย
ใช้น้ำที่มีลักษณะเหม็นไม่รู้จะเป็นน้ำปัสสาวะมีอุจจาระด้วยหรือเปล่า

คือเมื่อเหตุการณ์ตอนปลายปีที่แล้วเนี่ยเหมือนเขาไม่ได้ออกมาจากบ้าน
เขาสาดมาจากในบ้านเขาค่ะผมยังถามคุณโก้ว่าเอาแล้วไม่มีใครห้ามที่บ้านเขา
พร้อมกับข้อความระบายความรู้สึกนะพร้อมกับตั้งคำถาม
บอกต้องเป็นอย่างนี้อีกนานแค่ไหนต้องเกิดความสูญเสียก่อนใช่ไหม ที่พักอยู่แถววัง
ทองหลางนะฮะบอกล่าสุดเนี่ยนำน้ำคล้ายปัสสาวะอุจจาระสาดใส่บ้านใส่ร้านเสริมสวย
แล้วก็ติดแฮชแท็กถึงสื่อต่างเพื่อขอความช่วยเหลือ
นี่นี่มีกล้องวงจรปิดมีคลิปนะฮะที่บันทึกเอาไว้ได้

ข้างบ้านของคุณโก้ที่ทำเป็นออฟฟิศด้วยเนี่ย

ถือไม้ชี้ใส่คนขับรถก็มีนะถามคนขับว่าบีบแตร่ใส่ทำไม
จนคนขับคนขี่เนี่ยนะต้อง ถอยหลังหนีก็มี
มีไหมคลิปที่ชี้ใส่ อันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่ง นะฮะ
วันนี้คุณกั้งนะครับอ่านี่เนี่ยดูคลิปนี้นะฮะ
คุณกั้งพัชรวรินนะครับวันนี้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
พบว่าแถวจุดเกิดเหตุนี่นี่อันนี้คือที่ไปชี้ใส่รถเห็นไหม ค่ะ
รถต้องถอยหนีอะอ่านี่รถต้องถอยหนี ถือไม้อยู่ในมือด้วย
คุณกั้งพัชรวรินลงพื้นที่ไปนะครับที่เกิดเหตุก็เป็นลักษณะ
นี่ฮะเหมือนทาวน์โฮมเหมือนอาคารพาณิชย์นะครับ ของคุณโก้เนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ
ซ้ายมือจะเป็นบ้านของผู้ก่อเหตุถ้าเราหันหน้าเข้าไปนะ
แล้วขวามือเป็นร้านเสริมสวยคุณโก้บอกว่าเหตุการณ์ครั้งก่อนนะครับ
คือช่วงพฤศจิกายน ก็พยายามอดทนมานะที่เห็นออกมาเป็นข่าวตอนนั้นเนี่ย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
ล่าสุดมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกแล้วและก็เพิ่งมีเช้าเมื่อเช้าที่ผ่านมานี่แหละ
ที่น้องกั้งลงพื้นที่ไปเนี่ย เพื่อนบ้านนะครับซึ่งเขามีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
แต่เมื่อเช้าเป็นคนผู้ชายใช้มีดมาฟันแสลนข้างบ้าน
ก็คือคลิปนี้นี่คือเมื่อเช้า ปั่นสแลนสีดำๆแล้วก็พาถุงปัสสาวะเข้ามานะฮะ
ถุงปัสสาวะที่ปลาใส่เข้ามาเนี่ยโดนพี่เขยพอดีคนเสื้อสีดำที่ เสื้อสีดำที่ต่อตากเอาไว้นะฮะ โดน
โดนใส่พี่เขยก็นี่เสื้อสีดำนะฮะ ซึ่งตอนนี้ต้องตากเอาไว้ก่อนคุณโก้บอกมันเปรอะเปื้อนหมดแล้ว ค่ะ
แต่ยังไม่ได้เอาไปซักเพราะว่าต้องการเก็บไว้เป็นหลักฐานก่อน
ให้มนุษย์ต่างดาวมาช่วยแล้วอะครับเพราะคิดว่าคนบนโลกนี้ไม่น่าจะช่วยอะไรเราได้
เป็นคลิปแบบเครื่องหินแล้วเขาก็ทำอยู่ในบ้านไง
บางทีแบบที่แบบถ่ายทันก็คือทัน
ไอ้ที่ไม่ทันก็คือ ไม่ทันว่าแบบ

โอ้โหยิ่งกว่าภัยใกล้ตัวอีก

เขาเรียกสำหรับการที่เรามองข้าม

เรามองเห็นเขาแล้วระวังตลอดเวลา

คนปกติที่แบบอยู่กันอย่างสงบ

คุณโก้ยังบอกถึงพฤติกรรมของเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ

เพิ่งนำปัสสาวะมาราด

มาวางเอาไว้ที่หน้าร้านเสริมสวย

แล้วก็ปลาถุงปัสสาวะใส่พี่เขยคุณโก้
แล้วก็ด่าทอชาวบ้านที่สัญจรผ่านไปมา

เพื่อนร่วมชะตากรรมของคุณโก้นะครับ

ลามไปถึงลูกค้าที่มาใช้บริการ
บางทีมาจอดรถโดนด่าแล้ว ค่ะ
เออถ้าเกิดบ้านนี้เขาเจ็บป่วยอะไรยังไง

คุณกั้งบอกว่าพื้นที่ตรงหน้าบ้าน
แถวนี้ก็กลิ่นเหม็นรุนแรงจริงนะฮะ
มันตลบอบอวนไปหมดไม่รู้ปัสสาวะหรืออุจจาระอะไรยังไง
บอกว่าตัวภูมิกับเองปัจจุบันท่านก็เพิ่งมารับตำแหน่งนะฮะ
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ไอ้เหตุการณ์รอบแรกเนี่ย
ก็เลยไม่รู้ว่ามูลเหตุเป็นแบบไหนอย่างไร

เบื้องต้นจะส่งสายตรวจมาคอยดูแลพื้นที่ให้ก่อน